ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดเชียงรายมีรถเมย์โดยสารเบรกแตกระหว่างลงเขานะครับ
คนขับตัดสินใจหักพวงมาลัยเข้าสวนยางพารา
ทำให้รถพุ่งชนเนินเขาจนพังยับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเก้าคนด้วยกัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.บุญเรืองพร้อมด้วยกู้ภัยแสงธรรมเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถเมล์โดยสารเบรกแตกพุ่งชนเนินเขาดอยกิวหกบนถนนสายท่าข้าวเปลือกบ้านแก่นใต้ในพื้นที่บ้านเนินสมบูรณ์หมู่แปดตำบลห้วยซ้ออำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ที่เกิดเหตุพบรถเมล์โดยสารประจำทางสายเชียงรายเชียงของหรือรถเมล์แดงชนกับเนินเขากลางสวนยางพาราของชาวบ้าน
พังยับเยินป้ายจราจรและต้นยางพาราหักสองต้น
ส่วนรถเมย์กระจกด้านหน้าแตกคัดสีและล้อรถหลุดออกมาทั้งสี่ล้อ
สัมภาระของผู้โดยสารตกกระจัดกระจาย
ตรวจสอบภายในรถเมย์พบคนขับและผู้โดยสารทั้งหมด สิบสี่ คน
ได้รับบาดเจ็บเก้าคนซึ่งในจำนวนนี้อาการสาหัสสองคน
คือคนขับรถเมย์ได้รับบาดเจ็บขาหักและหมดสติ
ส่วนอีกคนเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
กู้ภัยใช้เพลิงพักในสวนยางพาราเป็นสถานที่ปฐมพยาบาลชั่วคราว
ก่อนจะลำเลียงผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุรถเมคันนี้ขับมาจากตัวเมืองเชียงราย
กำลังมุ่งหน้าอำเภอเชียงของแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของดอยกิวหกและเป็นถนนคดเคี้ยวต่อเนื่องหลายโค้ง
คาดว่ารถเมย์เบรกแตกคนขับจึงพยายามขับรถ
กับราวกั้นขอบทางแต่รถไม่ยอมหยุด
ก่อนจะพุ่งเข้าไปในสวนยางพาราและชนเนินเขาอย่างจัง
กล้องวงจรปิดตรงจุดกลับรถถนนศรีจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
กำลังเลี้ยวกลับรถบริเวณหน้าแขวงการทางขอนแก่น
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรง
และเข้าใจว่ารถกระบะคันนี้จะตีวงออกเลนซ้ายสุด
แต่สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะรถกระบะหักกลับเข้ามาเลนขวาสุด
ชนกับรถจักรยานยนต์อย่างจังแล้วรถกระบะก็เร่งเครื่องหลบหนีไป
ปติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ทำให้นายปัญจนาฏปัญจนพรัตน์อายุ สามสิบหก ปี หนุ่มแกร็บฟู้ดได้รับบาดเจ็บสาหัส
มีบาดแผลลึกที่ข้อเท้าและขาซ้ายค่ารักษาพยาบาลกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
และต้องเสียค่าซ่อมรถจักรยานยนต์เกือบ สองหมื่น บาท
ผู้บาดเจ็บจึงนำคลิปมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เพื่อติดตามรถกระบะคู่กรณีมาดำเนินคดีและรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
เพราะต้องพักฟื้นอีกสองเดือนทำให้ครอบครัวสูญเสียรายได้
ตามอยู่ครับยังติดตามไม่ได้เลยก็ในวันที่เขาเกิดเหตุเขาก็ก็หายไปเลยตามที่ได้ปรากฏที่อยู่ในคลิปนั่นแหละครับ ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นเร่งค้นหาข้อมูลของรถคันเกิดเหตุ
เพื่อนำตัวคนขับมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ลานะฮะ ตีสอง สามสิบสี่นาทีนะฮะ
โทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจตอนนี้

เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ควาย
ปีแล้ว ไอ้ควาย

ทับร่างของนักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่
หลังได้รับบาดเจ็บรถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม

โดยมีพลเมืองดีคอยโบกรถที่ขับผ่านไปมา

หลังเกิดเหตุเจ้าของคลิปวิ่งตามรถพ่วงคันดังกล่าว

คนขับเดินไปดูผู้เสียชีวิตด้วยความงุนงง

คนขับรถพ่วงยอมรับว่ามองไม่เห็น
เพราะกำลังก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่

อาศัยจังหวะชุลมุนรีบขึ้นรถขับหลบหนีไป
แต่ก็ถูกตำรวจและกู้ภัยสกัดจับเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองของคืนวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ตรงจุดกลับรถกาดแม่คำแปถนนบายพาสหมายเลข หนึ่งสองเก้า

ผู้เสียชีวิตคือนายรังสรรรานรอน

ก่อนเกิดเหตุนายรังสรรคเพิ่งกลับจากทำงานพิเศษหาเงินส่งตัวเองเรียน
แต่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
พลเมืองดีรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่
นำถังขยะและรถจักรยานยนต์จอดขวางให้สัญญาณฉุกเฉิน
เพราะร้ายถูกรถบรรทุกพ่วงทับศีรษะจนเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถพ่วง
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต